วันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพเสริมของค่าราชการหนุ่มคนหนึ่ง
หลังจากที่เขาว่างจากการทำงานแล้วเขาก็หันไปเลี้ยงกุ้งฝอยเป็นรายได้เสริม
โอ้โห รายได้เสริมดีกว่ารายได้หลักอีกนะคุณตอนนี้

นี่คือฟาร์มกุ้งฝอยนะคะของนายสัญชัยมัดดา พนักงานราชการชาวยะลาค่ะ
พักจากงานราชการปุ๊บก็มาทำอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยการทำฟาร์มกุ้งฝอยขาย
ซึ่งเขาก็ได้ไอเดียมาจากการที่ชอบตกปลานี่แหละค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ชอบตกปลาก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเขาจะใช้กุ้งฝอยเป็นเหยื่อ

อ่าก็เลยแบบปิ้งไอเดียมองเห็นทางในการสร้างรายได้ขึ้นมา
หันมาเลี้ยงกุ้งฝอยเป็นอาหารซะเองเลยดีกว่า
โดยมีการศึกษาความรู้จากตำราในอินเทอร์เน็ตอีกแล้วคุณ

ห้องสมุดเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ
บ่อแรกที่เริ่มลงมือเลี้ยงเนี่ยโอ้โหพี่เขาบอกสุดยอด
ทำไมอะ ล้มเหลวหมดเลย มันไม่ได้ผลเลยเลี้ยงไม่ได้เลย ธรรมดา
แต่ว่าคุณพี่เขาก็ไม่ย่อท้อไงคุณความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามก็จะอยู่ตรงนั้นแต่ความสำเร็จจะไปถึง
เขาก็เลยมีการพัฒนาศึกษาการเลี้ยงตามธรรมชาติเพิ่มขึ้น
จนเจอวิธีที่ทำให้น้ำไม่เน่าเสียใช้เวลาไม่มากด้วยในการดูแลนะคะ
และกุ้งโตเร็วที่สำคัญลงทุนน้อยอีกด้วย
ก็คือจัดสร้างบ่อดินคลุมผ้ายางจำนวนหนึ่งบ่อขนาด สองจุดห้าคูณเจ็ด เมตร
ใครสนใจทำจดตามนะคะแล้วก็นำลูกกุ้งฝอยที่ไปจับมา
แหล่งน้ำธรรมชาติใกล้บ้านเนี่ยนะมาปล่อยโอ้ยไม่ลงทุนเลย
เห็นไหมไม่ต้องลงทุนเลยนะคะแล้วก็ศึกษาใช่ศึกษาการให้อาหาร
อย่างเช่นเขาให้ข้าวสวยเป็นอาหารกุ้งก็คือจะเอาข้าวสวยมาขยี้
มายีให้ข้าวสวยเนี่ยละเอียดแล้วก็ใส่ล่ะก็จะไม่ไม่สวยก็จะขี้เหร่ ใช้ข้าวสวยนะตกลง
ข้าวสวยข้าวสุกนี่แหละน้องนิวนาว
ใช้ข้าวสุกที่เป็นข้าวสวยนะคะโดยขยี้ข้าวสวยให้ละเอียด
แล้วก็ใส่ลงในตะกร้าพลาสติกที่เตรียมเอาไว้ในบ่อวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง
เพียงเท่านี้แหละคุณในหนึ่งบ่อก็จะสามารถปล่อยลูกกุ้งได้บ่อละประมาณ หนึ่งหมื่น ตัว
เป็นหมื่นเลยนะ ใช่ใช้เวลาเลี้ยงหกเดือนเท่านั้นก็พร้อมส่งจำหน่ายเป็นแม่พันธุ์ได้ทันทีนะคะ ครับ
และตอนนี้เขาสามารถส่งจำหน่ายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ในราคาตัวละหนึ่งบาท
หมื่นตัวคุณคิดเอานะซึ่งแต่ละเดือนก็สามารถสร้างรายได้เสริมหมื่นกว่าบาทนะคะ
เป็นเจ้าเดียวในชายแดนใต้
เดี๋ยวไปฟังไอเดียดีจากเจ้าของฟาร์มกันบ้างดีกว่าว่าเริ่มจากไหนรายได้ดีขนาดไหน
จะทำอะไรให้มันกับเวลาเราเป็นราชการด้วยเนี่ยให้มันมีใช้เวลาน้อยที่สุด
ก็มีภูมิรู้ทางด้านสัตว์น้ำมาตั้งแต่เด็กๆ

ก็เลยมาเลี้ยงเลี้ยงกุ้งตัวนี้ครับผม
เพราะว่ามันใช้เวลาในการดูแลน้อยมาก
รายได้ตัวนี้ตอนนี้ที่ผมส่งอยู่ก็คือ

ส่งไปก็ทั้งในภาคใต้ตอนล่าง
ใต้ตอนบนนะครับและภาคกลาง

แล้วเดือนเดือนหนึ่งก็เกือบเกือบหมื่นบาทครับผม

โอ้โห นี่ไงคุณ
จากรายได้ที่มันเป็นรายได้เสริม

หรือว่าจะติดต่อสอบถามไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ

เมนูหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเอามาทอด

ต้องแบบมีสถานที่เฉพาะเวลาเฉพาะด้วยไหม?

ประมาณสักตีหนึ่งตีสองอะ

จริงกุ้งเต้นเนี่ยถ้าไปอยู่กับหอยกระพงเนี่ย

กุ้งก็จะเต้นกระพงกระพง